มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณตาท่านหนึ่งนะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชอบมาขอตังค์คุณตา

คุณตาทำบุญให้หน่อยสักหน่อยได้ไหม
ร้อยหนึ่งก็ยังดีนะฮะไอ้ร้อยร้อยเนี่ยคุณ
สะสมไปแล้วกลายเป็นว่าคุณตาให้ผู้ชายคนนี้สองปีนะ
โอ้ โอ้โห สองแสน คุณมันรีดไถไปแล้วสองแสน
คนไถเนี่ยรวยไปเลยส่วนคนให้เนี่ยจนหมดตัวเลย
กลายเป็นสิ่งที่คุณตามาโพสต์ไว้ในคลิปนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
ตั้งเลย นะ ไม่มี

แล้วดู ลุงไม่มีตังค์
โอ้โหที่คุณตาบอกให้ไปเยอะแล้วพอแล้ว

ใช่คือดิฉันก็แปลกใจว่าทำไมที่ผ่านมาสองปีเนี่ย
นี่คือให้หรือว่าโดนรีดไถ

แต่ลักษณะเขาเข้ามาแบบนี้เป็นใครใครก็กลัวเนาะ

คลิปนี้นะฮะญาติของคุณตานำมาโพสต์ไว้

คุณตาในคลิปท่านอายุตั้งแปดสิบสามปีแล้ว

หลังจากท่านเกษียณแล้วก็ออกมาเปิดร้านถ่ายเอกสารอยู่ที่บ้าน
คุณตาอาศัยอยู่กับลูกสาวที่สติไม่ดีเพียงสองคนเท่านั้นคุณ

ส่วนลูกสาวอีกคนทำงานอยู่ในกรุงเทพครับ
กระทั่งลูกสาวที่กรุงเทพรู้สึกผิดสังเกต
เนื่องจากเงินเก็บในบัญชีของพ่อค่อยหายไปหายไปเรื่อย
ทีนี้ก็เลยติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ภายในบ้านภายในร้านเนี่ยนะฮะ
จนพบว่าเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะ
ผู้ชายวัยกลางคนรูปร่างทวมคนนี้
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในระแวกบ้านนี่แหละ
ชอบเข้ามาขอเงินจากพ่อเป็นประจำ
ใช้วิธีบอกเออทำบุญสักร้อยได้ไหม

ก็เหมือนลักษณะของการข่มขู่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ลูกสาวของคุณตายังพบอีกนะครับว่า
พ่อให้เงินชายที่เข้ามาขอตังค์แบบนี้
หลายต่อหลายครั้งละทีละร้อยทีละร้อยอะไรแบบนี้
ทุกครั้งนะจะจดไว้ในสมุด
เนื่องจากพ่อมีอาการหลงลืมนะครับ
ทีนี้มาพบในสมุดนะคุณ
ว่าพ่อถูกรีดไถเงินติดต่อกันมากว่าสองปีแล้ว
พ่อเขียนวันนี้ร้อยหนึ่งวันนี้ร้อยหนึ่ง

นี่ลิสต์มาเรื่อยมาเรื่อยคุณ
บวกลบคูณหารเนี่ยพ่อให้เงินในคนนี้ไป

แสนบาทภายในสองปีคุณลองหารดูสิว่าวันเท่าไหร่นะครับ
ทางลูกสาวของคุณตาเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
ตำรวจทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้

คุณตาในฐานะเจ้าของทรัพย์สินต้องมาแจ้งความเอง
แต่ทางคุณตาเขาก็ไม่ยอมไปแจ้งความไงคุณ
เพราะว่าคุณตาก็อายุเยอะแล้ว
กลัวแล้วก็ไม่อยากมีเรื่องกับผู้ชายที่มารีดไถ
เพราะผู้ชายคนนี้คุณรู้ที่อยู่ไงคุณ
ประชิดตัวได้ถึงขนาดนี้นะฮะ
ทีนี้ลูกสาวก็เลยกลัวเป็นห่วงคุณพ่อ
ไปปรึกษาตำรวจอีกรอบครับ
ตำรวจแนะนำให้เธอไปยื่นขอสาร
เพื่อให้พ่อเป็นบุคคลไร้ความสามารถ
จากนั้นลูกสาวจึงจะดำเนินการแทนได้
ทีนี้ลูกสาวบอกโอ้โหแต่กว่าจะถึงขั้นตอนต่างนานา

และชายคนนี้อยู่ระแวกบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็คงจะเข้ามาก่อเหตุก่อกวนข่มขู่พ่อของเธออีกเรื่อย
ทีนี้ก็เลยนำคลิปมาร้องเรียนผ่านโซเชียลดีกว่า
เพื่อหน่วยงานใดเข้ามาเห็นจะได้ช่วยคุณตานะฮะ
นี่มาทุกวันเลยนี่บางวันนี่สีสดใสแบบนี้คุณ
เสื้อเหลืองเกงชมพูนะฮะใส่หมวกร่มเนี่ยนะฮะ
โอ้โห มาขอมาไถ

มันก็ไถนั่นแหละ น่าจะไถนะฮะ

ไปพบกับลูกเขยของคุณตา
ก็คือนายอชิตะทวีธรรมสิริกรนะครับ
นายชิตะเล่าให้ฟังบอกว่าจากการตรวจสอบล่าสุด
พบว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่ใช่สองปีนะ

และยอดเงินตรวจสอบอย่างละเอียด น่าจะไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท
พ่อตาได้บันทึกไว้ในสมุดตลอดเวลาว่ามีคนมาขอเงินครั้งละร้อย
ถึงห้าร้อยบาทมากสุดเนี่ยพันบาท
ในลักษณะขอยืมบ้างแหละขอบ้างแหละเกือบทุกวันทุกวันนะฮะ
ล่าสุดนะครับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็ยังมาขอเงินจากพ่อตาอยู่เลย
เคยไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเขาให้แค่ลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ต้องอะไรนะคุณนะต้องอะไรนะไปขออำนาจศาลอีก
ในการที่จะดำเนินการจัดการโอ้โหมันจะช้าไปหมดเลยนะฮะ
ทีนี้ครับผู้ชายคนนี้ยังวนเวียนมาขอคลิปจากพ่อตา
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณแล้วก็น่าจะมีการทำเป็นขบวนการคุณ
มากันไม่ต่ำกว่าสองคน เนี่ยฮะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาคุณ ค่ะ
ประชิดตัวได้ขนาดนี้ โอ้โหน่ากลัวนะฮะ และเท่าที่สังเกตเนี่ย จริง ใช่ค่ะ
จะมีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มาส่งเกือบทุกวัน
ตอนนี้เป็นห่วงคุณตามากกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะเอาผิดกับผู้ชายและขบวนการนี้ยังไม่ได้
เนี่ยก็เลยร้องสื่อนะฮะให้สื่อเนี่ยช่วยหน่อยถ้าตำรวจเนี่ยทำงานช้านะฮะ
ผมอยากให้ให้ตรงนี้มันหายออกไปคือคือผมไม่อยากให้มาคุกคามเรา
แล้วก็ในเรื่องที่มันเสียหายสูญเสียไปแล้วเนี่ย
แล้วแต่แต่ว่าผมไม่อยากให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยยังอยู่ณจุดนี้

โอ้โหเนี่ยฮะลูกเขยบอกแบบนี้บอกว่า
เพราะว่าส่งเงินมาให้พ่อได้ใช้ได้ใช้ได้เก็บสะ
สมได้ใช้ได้ใช้ปรากฏคนอื่นมารีดไถจนหมดตัวนะฮะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับ
เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องตามกันต่อนะ
ต้องตามกันต่อนะฮะเดี๋ยวจะถามไปถึงตำรวจว่ายังไงต่อ
รวมถึงมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแลยังไงนะฮะ
นี่เอาจริงนะกรณีแบบนี้ที่มาขอเงิน

อีกสามวันนี้ฉันมาห้างนี้อีกก็เจอคนเดิมมาขออีก

คุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวต้องฝากตำรวจด้วย